ไปดูที่เรื่องของโครงการชิมช็อปใช้กันหน่อย
เขาบอกว่าเดี๋ยวเฟสสองจะเริ่มขึ้นมา

แล้วจำกัดคนในการเอาสิทธิ์ในแค่สองล้านจากเดิมในสิบล้านใช่ไหม

มันก็ควรจะมีมาตรการอื่นทำให้เศรษฐกิจมันดีขึ้นแหละ

นายชาญกฤษเดชวิทักษ์รัฐมนตรี
เป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายก

ความคืบหน้าในการออกมาตรการส่งเสริมการท่องเที่ยว

หลังจากนั้นก็จะเปิดให้มีการลงทะเบียนทันทีนะครับ
รอบใหม่จะเน้นกลุ่มที่มีกำลังซื้อสูงนะครับ

ดังนั้นก็เลยจะไม่มีการแจกเงิน หนึ่งพัน บาท
แต่ว่าจะให้คืนเพิ่มมากขึ้นแล้วกันเพื่อเป็นการทำให้เกิดแรงจูงใจในการใช้จ่ายมากขึ้น
เช่นสมมุติคุณผู้ชมไปใช้จ่ายเงินผ่านกระเป๋าเงินช่องที่สองในแอปเป่าตังค์สามหมื่นบาท
แต่ถ้าเกิดใช้จ่ายมากกว่าสามหมื่นยาวไปถึงห้าหมื่นบาท
ได้เงินคืนเป็นขั้นบันไดถึงสูงสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นต้นนะครับ
นอกจากนี้ในการลงทะเบียนจะเปิดให้ลงทะเบียนเวลาทำการในช่วงกลางวันแทนช่วงกลางคืน
ระยะเวลาดำเนินโครงการก็จะขยายถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมนี้
จากเดิมแค่ สามสิบ พฤศจิกายน โดยผู้ลงทะเบียนนั้นในเฟสแรกก็ได้รับสิทธิประโยชน์เหมือนกับ เฟสสอง
หมายถึงว่าคุณที่ลงเฟสแรกไปแล้วก็สามารถลงเฟสสองได้เหมือนกันนะครับ